ชุมพรค่ะคุณผู้ชมมีพ่อแม่คู่นึงนะคะ
เขาบอกว่าใครก็ได้ช่วยลูกเขาหน่อย
ลูกชายคนเล็กเพิ่งคลอดเมื่อเก้าเมษายนนะคะ
คลอดออกมาได้แค่ห้าวันแต่ว่าน้องเนี่ย
มีอาการผิดปกติตั้งแต่เกิดเลย
ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมก่อนนะคะเราต้องเซ็นเซอร์ภาพด้วย

คือตาซ้ายของน้องอะค่ะมันหลุดออกมานอกเบ้า
แล้วตาขวาของน้องเนี่ยมันยุบเข้าไปในเบ้าค่ะ
น้องมีรูจมูกหายใจหนึ่งรูมีรูก้นสองรู
แล้วก็เท้าของน้องเนี่ยนิ้วติดกันนะคะ
แล้วก็มีสดือที่ใหญ่กว่าปกติด้วยค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปหาพ่อแม่คู่นี้นะคะ
นายวารินทรจันทนาวัยสามสิบปีกับนางอำพรทันเปียวัยยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
นี่ค่ะก็ดูแลลูกชายคนเล็กไม่ห่างเลย
พ่อแม่คู่นี้มีลูกสามคนด้วยกันนะคะ
น้องที่มีปัญหาเนี่ยก็คือลูกชายคนเล็ก
นางสาวอำพรเล่าบอกว่าลูกคนนี้เป็นลูกคนที่๓
เพิ่งคลอดเมื่อเก้าเมษายนที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลหลังสวนค่ะ

อย่างที่บอกไปว่าลูกตาด้านซ้ายหลุดออกมานอกเบ้า

มีรูจมูกรูเดียวรูทวันสองรู
สดือใหญ่กว่าปกติและอวัยวะเพศที่ผิดปกติมาก
ส่วนนิ้วเท้าของน้องก็ติดกันไปหมดเลยนะคะ

ซึ่งเธอบอกว่าเธอได้ไปปรึกษากับคุณหมอแล้วนะคะ

คุณหมอบอกว่าขนาดนี้แล้วเนี่ยให้ส่งเด็กไปรักษาที่กรุงเทพเถอะ
แต่ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่เรื่องค่ารักษานะคะ
ค่ารักษาของน้องเนี่ยหลักแสนบาทเลย

จะเอาเงินที่ไหนไปรักษาลูกหลักแสน

สุดท้ายแล้วก็เลยต้องเอาลูกกลับมาเลี้ยงและดูแลกันเอง

เพราะว่าติดช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกราน
คุณแม่บอกว่าจริงตอนที่ตั้งคันเนี่ย
ไปฝากคันที่โรงพยาบาลทุ่งตะโกนะคะ
คุณหมอบอกว่าน้องปกติดีทุกอย่าง

อาการผิดปกติแบบนี้แล้วนะคะ
ฝั่งพ่อค่ะบอกว่าเขามีอาชีพรับจ้าง

ได้ปกติดีซึ่งเราทานอาหารได้ปกติดีไหม คือดูแลท้องได้ดีนะตอนนั้นนะ ปกติค่ะ

จะรักษาหรือ อืมหลักไหม รักครับ จะตั้งใจรักษาให้ถึงที่แน่
ให้ถึงที่สุดไหม แล้วผมบอกเลยว่าผมมีปัญญาผมจะรักษาลูกให้ถึงที่สุดครับ
หลังจากที่เรื่องราวที่ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะช่วงบ่ายวันนี้เองค่ะ
นางสาววรภาแก้วสวีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชุมพร
มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาดูอาการน้องนะคะบอกว่ามีการปรึกษากับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแล้ว
เพื่อจะนำน้องเข้าไปเป็นผู้ป่วยในโครงการพอสวในพระราชูปธรรม
แล้วก็ต้องส่งตัวเด็กไปรักษาที่โรงพยาบาลเด็กในกรุงเทพมหานครด้วย ครับ
วันนี้ก็มาเก็บข้อมูลของน้องอะค่ะคิดว่าน่าจะดำเนินการได้สิบหกเมษายน
เพราะว่าเป็นวันเปิดราชการหลังหยุดยาวสงกรานต์แล้ว เบื้องต้นให้ความช่วยเหลือทางด้านสังคมสงเคราะห์เกี่ยวกับปัจจัยดำรงชีพ
แล้วก็เงินช่วยเหลือนะคะปีละสามครั้งเป็นเงิน เก้าพัน บาทแล้วก็จะพยายามหางานให้แม่ของเด็กด้วย
นายสุรสิทธิเปรมชัยปราการผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบอกว่าครอบครัวนี้น่าสงสารมากนะ
เพราะว่าฐานะเขายากจนก็สร้างบ้านหลังเล็กอาศัยอยู่บนที่ดินกลางของครอบครัว
เจ้าของมรดกมอบให้ญาติญาติอาศัยอยู่รวมกันแต่ว่าครอบครัวนี้เนี่ยถึงจะยากจน
แต่ก็ไม่งอมืองอเท้านะคะขยันทำมาหากินค่ะ
หลังจากที่เรื่องนี้เผยแพร่ออกไปแล้วก็มีการเปิดรับบริจาค
ตอนนี้ทางครอบครัวเนี่ยได้รับเงินบริจาคมากกว่าสามล้านบาทแล้วนะคะ ครับ
ก็มีการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพ่อแม่ญาติพี่น้องของครอบครัวของน้องแล้ว
ว่าจะมีการตั้งกรรมการมาดูแลในเรื่องการเบิกจ่ายเงินค่ะ
พอรู้เรื่องยอดบริจาคเนี่ยโอ้โหทั้งพ่อทั้งแม่ของน้องนี่ตกใจมากนะ
อืมแล้วก็บอกขอขอบคุณจริงจริงขอขอบคุณน้ำใจของคนไทยจากทั่วประเทศเลย
ที่บริจาคเงินช่วยเหลือรักษาลูกชายของพวกเขามามากกว่าสามล้าน ครับ
แล้วก็มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาช่วยเหลือดำเนินการให้ลูกเนี่ย
ไปรักษาที่โรงพยาบาล ทางครอบครัวบอกว่าเงินที่เหลือจะเก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกๆทั้งสามคนของเขานะคะ
ลูกเขาสามคนเนี่ยคนโตเป็นผู้ชายอายุหกขวบคนกลางเป็นผู้หญิงอายุสี่ขวบ
แล้วคนเล็กก็เป็นผู้ชายรวมวันนี้ก็อายุหกวันแล้วนะคะ นี่ฮะยังไม่ตัด
สายสดือคือยังไม่ยังไม่หมดเลยนะฮะตรงนี้นะ ใช่ค่ะเหมือนยังตัดไม่ไม่ขาดไม่หมด
หรือยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือสามล้านก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนั่นแหละ ใช่
จะต้องรักษาน้องต่อไปเนี่ยคงต้องใช้เงินเยอะ ใช่เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าอย่างต่ำก็คือหลักแสนน่ะนะคะ
นอกจากนี้ทีมข่าวยังโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากนายแพทย์ไพศาลเลิศฤดีพร
กุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลกรุงเทพด้วยนะคะคุณหมอบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
อาการแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมซึ่งพบได้ไม่บ่อยค่ะ
การรักษาก็จะต้องรักษาแบบตามอาการนะคะลองฟังคุณหมอเล่าให้ถึงให้ฟังถึงอาการหน่อยค่ะ
สิ่งที่น่าเป็นไปได้ไม่มากที่สุดคือเกิดจากพวกกลุ่มของพันธุกรรม
มันจะมีโรคโรคหนึ่งซึ่งเกิดจากโครโมโซม คู่ที่ สิบสามเนี่ยมันเกิน
ปกติแล้วโครโมโซมของเราจะต้องเป็นคู่ ซึ่งจะทำให้เกิดลักษณะของความผิดปกติหลายอย่างนะฮะ
ตั้งแต่เอ่อมีปัญหาเรื่องของปากแหว่งเพดานโหว่จะมีปัญหาเรื่องของเอ่อตาที่มีปัญหานะครับ
แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อเบ้าตาที่เล็กจนทำให้ดูคล้ายกับเอ่อตาถลน
คล้ายๆกับมีรูหายใจข้างเดียว
แต่ของน้องเนี่ยคิดว่าเรื่องของกะโหลกศีรษะตรงส่วนของเบ้าตาน่าจะไม่เจริญเติบโต
ก็เลยทำให้ตัว ในตาเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ
แล้วก็ในตาข้างหนึ่งก็ดูว่าเนื้อเยื่ออาจจะไม่เหมือนปกตินะครับ
ผมคิดว่าในในในด้านของการได้มองเห็นหรืออะไรพวกนี้
อาจจะมีปัญหานะครับ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยอาจจะต้องกลับเข้ามาตรวจในโรงพยาบาล
ส่วนทางด้านนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์มหารัตนวงศ์